จากคดีของพี่เลี้ยงจุ๋มก็ลุกลามบานปลายแล้วฮะ
ทำให้มีการตรวจสอบนะครับว่า
ครูหรือว่าพี่เลี้ยงคนไหนในโรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์

ก็ข้อสรุปออกมามีครูกับพี่เลี้ยงทำร้ายเด็กห้าสิบแปดครั้ง
แล้วก็มีครูกับพี่เลี้ยงสิบสามคนที่กระทำความรุนแรง
ทีนี้ก็ต้องจับตามองไปนะฮะว่า
ครูหรือพี่เลี้ยงเหล่านี้จะเข้ามาให้การกับตำรวจเมื่อไหร่อย่างไร

เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาทางด้านร้อยตำรวจเอกอุทิศอาสานอก
รองสาววัดสอบสวนของสพชัยพฤกษ์
นำเอกสารผลัดฟ้องฝากขังครูแล้วก็พี่เลี้ยง
โรงเรียนสารศาสตร์วิเทพราชพฤกษ์จำนวนสิบราย
ไปยื่นต่อสารแขวงนนทบุรีแล้วนะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายและจิตใจผู้อื่น
เป็นเหตุให้เกิดอันตรายต่อร่างกายและจิตใจ
ผลัดละหกวันโดยมีครูและพี่เลี้ยงรวมสิบคน
มีครูกิ๊บนะฮะเจี๊ยบแพร่แพรวอิ้วส้มนิมิ้วอิง
คือผมก็เลยไม่กล้าเรียกว่าตกลงเป็นครูหรือว่าเป็นพี่เลี้ยงเด็ก
เพราะว่าแต่ละคนอาจจะมีทั้งที่เป็นครู

ผมเลยขออนุญาตเรียกชื่อเฉยแล้วกัน
เท่ากับว่าจริงแล้วสิบคนนี้คือตำรวจเขาสอบปากคำ
สามารถที่จะพบหลักฐานจนแจ้งข้อกล่าวหาได้เรียบร้อยแล้ว
ยื่นต่อสารแขวงนนทบุรีได้แล้วสิบคนนะฮะ
ส่วนอีกสามคนก็ต้องรอมาพบตำรวจกันต่อไปนะครับ
ส่วนเรื่องของนี่กลายเป็นดราม่าเลย
เกี่ยวกับทนายเดชากิติวิทยานันท์ที่ได้รับการแต่งตั้ง
เป็นที่ปรึกษากฎหมายให้กับโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์นะฮะ
แล้วก็รับเป็นทนายความให้กับพี่เลี้ยงจุ๋ม
แล้วเมื่อวานก็โพสต์อะไรต่างนานาออกมา
ก็ต้องระวังกันด้วยเดี๋ยวจะถูกฟ้องกลับนะ ค่ะ
ทีนี้พอพูดไปเมื่อวานปรากฏว่าคนก็ไปถล่มกันยับเลย

คือท่าทีทนายเดชาตอนแรกก็แข็งกล้าวไง
มีเหมือนกับแบบว่าน้ำเสียงท่าทางเหมือนกับว่าแบบหลายคนอะ
เขาวิภาควิจารณ์ว่าทำไมดูทำท่าทางเหนือจัง

ลดเลยนะฮะเพราะว่าทนายแหม
ทำไมกล้าวจังทำไมท้าให้คนไปฟ้องอะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วก็จะพร้อมจะต่อสู้คดีให้กับทางโรงเรียนให้กับพี่เลี้ยงจุ๋มอะไร
ปรากฏว่าล่าสุดธนายเดชาไลฟ์เฟซบุ๊คอีกครั้ง

ก็ขออภัยหลังจากนี้ยังคงจะให้ความรู้ทางกฎหมาย
วิเคราะห์ข่าวเด่นคดีดังกันต่อไป
สิ่งใดที่ผมตัดสินใจผิดพลาดก็ต้องกลับไปขออภัยพี่น้องประชาชนมาณที่นี้
แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันคือวิชาชีพทนายความ
ผมจะสู้ต่อไปให้ความรู้ทางกฎหมายกับประชาชน
ส่วนคนที่ด่าผมหรือโกรธผมผมก็ไม่โกรธนะฮะ
ตามสบายผมไม่ได้ว่าอะไรและเข้าใจทุกคน
คือถ้าเขาได้รับการแต่งตั้งจากทางเรียนเขาก็ทำหน้าที่ของเขาแหละ

อันนั้นก็เข้าใจเขาแต่ว่าเรื่องที่แข็งกล้าวอะไรอย่างนี้

ที่บอกว่าเอาถุงดำไปคุมหัวเด็กนั้นแปลว่าหลอกเล่นหยอกล้อเล่นอะไรอย่างนี้

นายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายตั้มก็ออกมาเคลื่อนไหว

คดีแบบเด็กอนุบาลถูกทารุณกรรมผมขอผ่านได้กี่บาท

อันนี้ก็คือทนายตั้มออกมาพูด
นายอาชียะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมเหมือนกัน
ก็ได้โพสต์ไม่เห็นด้วยกับการที่พี่เลี้ยงจุ๋มมอบหมายให้ทนายเดชา
ฟ้องร้องผู้ปกครองที่ทำร้ายร่างกายเธอนั้น
โดยโพสต์ว่าดังได้ก็ดับได้ สามสิบห้า ปีไม่มีความหมาย
หากไปฟ้องผู้ปกครองชมรมก็ไม่เห็นด้วย
อย่าเห็นแก่เงินจนลืมคุณธรรม
นี่หลายคนก็ทัวร์ไปลงที่ทนายเดชาแหละนะฮะ

ทนายเจมส์ก็โพสต์ข้อความค่ะบอกว่า
เอาถุงดำคลุมหัวเด็กแค่ล้อเล่นเหรอ
ถ้าเอ็นดูเด็กเล่นแบบอื่นที่สร้างจินตนาการ

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าเพจนี้ไม่สนับสนุน

เกี่ยวกับการทารุณกรรมเด็กทุกกรณีครับ

ให้ผ่านเรื่องราวร้ายไปด้วยดีและรวดเร็ว
ส่วนทางด้านของผู้บริหารโรงเรียนในเครือสารศาสตร์นะฮะ
ก็คือนายพิสุทธิ์แล้วก็นายสุธิพงศ์ยงกมล
ก็เปิดเผยถึงเรื่องการตั้งทนายเดชา
เป็นทนายความประจำเครือสารศาสตร์
ว่าให้มาเป็นที่ปรึกษาข้อกฎหมายเพื่อนำไปสู่การแก้ไขเท่านั้น
ไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้กับผู้ปกครองเลย

ฝ่ายบริหารตอนนี้ได้ถอดแล้วนะถอดอะไรรู้ไหมคุณ

ถอดผอโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศราชพฤกษ์ออกไปแล้วนะครับ
เพราะว่าปฏิบัติหน้าที่ได้หย่อนยาน
เรื่องนี้ก็เป็นการเปิดเผยจากทางของสชเหมือนกันนะฮะ
ก็คือทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาเอกชน
ที่ลงไปตรวจพื้นที่นะครับทางเลขาธิการ
คือนายอัธพลตรึกตรองก็เปิดเผยออกมา
บอกว่าทางโรงเรียนมีการถอดผอคนเดิม
คือนางนันทิพายงกมลออกจากตำแหน่งแล้วนะฮะ
แล้วก็ตอนนี้นะฮะก็ต้องมาดูว่าระดับผู้บริหาร
การแต่งตั้งผอคนใหม่มีการแต่งตั้งผอคนใหม่
เป็นผู้หญิงเหมือนกันจบการศึกษาปริญญาเอก

แล้วก็ต้องดูระบบระเบียบการแต่งตั้ง
รองผอรวมถึงผู้บริหารคนอื่นด้วยนะฮะ

แล้วก็ล่าสุดของล่าสุดอีกอย่างหนึ่งที่สพชัยพฤกษ์
ตอนนี้มีครูหรือพี่เลี้ยงไม่รู้แหละสองคน

เดี๋ยวเรารายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องนะฮะ